มันจะมีสองแบบค่ะตอนนี้ที่เจอ
คือหนึ่งกลัวระแวงไม่แน่ใจว่า
สมมุติเราเจอเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเป็นโควิดแล้วอ่า

ฉันน่าจะอยู่ในวงจะวงหนึ่งใกล้สุด
วงสองถัดมาวงสามใดก็แล้วแต่

คนที่จะไปตรวจมันต้องมีอาการบวกกับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ทางกรมบอกเอาไว้ใช่ไหมคะ ครับ
ถึงควรจะไปตรวจเรียนเข้าใจถูกไหม?

คืออยู่ในกล่องของคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
จะสัมผัสอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาด
หรือมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดก็แล้วแต่

มีอาการตามที่ทางกรมแนะนำไว้

แต่ดิฉันรอไม่ได้หรอกค่ะ

ระยะฟักตัวแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
หรือเอาบางคนไม่แสดงอาการด้วยซ้ำไปนะ

เราก็อยู่ใช้ชีวิตเหมือนกับปกติอะครับ

ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เราก็คำว่าไม่มีอาการเนี่ยก็คือ
สุดท้ายแล้วเราเราจะไม่มีอาการอะไรเลย

โรคติดเชื้อไวรัสหลายชนิดมาก
จะมีการติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ
ก็มีผู้ติดเชื้อไม่มีอาการด้วยเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายปลายทางเขาจะป่วยไหมคะ?

ก็ติดเชื้อไม่มีอาการก็ไม่ป่วยครับ
ติดเชื้อไม่มีอาการก็คือไม่ป่วยก็คือไม่เป็น

แม้แต่ไข้เลือดออกก็มีติดเชื้อไม่มีอาการ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนกับคนปกติ

ก็เรามีภูมิคุ้มกันโดยที่เราไม่ต้องป่วย

มันเขียนเครื่องหมายเป็นสมการง่ายได้ไหมคะ

ติดเชื้อไม่มีอาการเท่ากับ

กับพวกหนึ่งติดเชื้อแล้วมีอาการแสดง
เช่นมีไข้ไอเจ็บคอหายใจลำบาก นะครับ

ก็ติดเชื้อไม่มีอาการโชคดีกว่าอยู่แล้วนะครับ
มีภูมิกันโดยที่ไม่มีอาการอะไรเลย
คราวนี้ถ้าเรามีอาการนะครับ
คราวนี้บวกกับประวัติเสี่ยง

ไม่มีนักท่องเที่ยวสักคนหนึ่งนะครับ

แทบจะเรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คราวนี้ ตอนนี้คนกังวลมาก
เพราะว่าเราดูข่าวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า

ความเสี่ยงจากของการติดเชื้อเกิดจากสองอย่างครับ
อันที่หนึ่งเราไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ป่วยจริง
แล้วเขาไอแล้วเขาพูดน้ำลายกระเด็นมา

ถ้ามีอาการไอเจ็บคอนะครับ

แล้วก็น้ำลายเชื้ออยู่บนโต๊ะ

แล้วเรามาขยี้ตาเขี่ยจมูกเข้าปาก

เราก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการล้างมือด้วยเจล

เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะลดความเสี่ยง

คราวนี้มาว่าเราไปสัมผัสกับเขา
สัมผัสแบบผิวเผินไม่ติดเชื้อนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสกับผู้ป่วย
ไม่ได้แปลว่าเราจะติดเชื้อจากเขา นะครับ อืม

สมมุติถ้าเรากังวลว่าเอ๊ะฉันจะป่วยไหมนะ
นะคะฉันฉันไปกินข้าวกับเพื่อนที่เขาเป็นโควิดแล้วนะคะ
หรือเอ๊ะเรามาจากพื้นที่จากจังหวัดจากประเทศที่
มีคนป่วยโควิดแล้ว

แต่คุณต้องดูว่าคุณมีอาการไหมใช่ไหมคะ
ถ้าคุณไม่มีอาการอย่างที่คุณหมอบอก

ก็ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรจบ
มันคล้ายกับเท่ากับก็ไม่ได้ป่วย
ถ้าภาษาเดียวนะเท่ากับไม่ได้ป่วยใช่ไหมคะ

คือคนที่ป่วยนับยังไง
เพราะกลัวว่าไปตรวจในระยะที่ตรวจแล้วไม่เจอค่ะ

คือเช่นสมมุติเราไม่แน่ใจว่า
เราไปประเทศนี้มายังไม่มีอาการเลยนะคะ

คือกลัวว่าไปตรวจแล้วไม่อยู่ในระยะที่ตรวจแล้วเจอเชื้อมัน

ถ้าสมมุติว่าเรากลับมาแล้วเรามีอาการ
ถ้าเรามีอาการถ้าตรวจแล้วไม่เจอเชื้อก็คือไม่เจอเชื้อครับ
ไม่ใช่ แต่ถ้าตรวจเจอเชื้อก็คือใช่

ก็คือมีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะถ้าง่ายที่สุดถ้าจำอย่างนี้นะคะ

คุณรู้ตัวว่าคุณเสี่ยงหรือคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเสี่ยงก็แล้วแต่
ให้ดูอาการเป็นหลักด้วยถูกไหมคะก่อนที่จะเดินไปตรวจ
ต่อให้เฮ้ยมันตั้งนานแล้วนะฉันอยู่กลุ่มเสี่ยง

สมมุติผมกลับมาจากกลับมาจากอิตาลีนะครับ
แล้วผมนั่งเฝ้าดูอาการของผมเอง
จนครบ สิบสี่ วัน ไม่มีอาการ
ก็ผมก็กลับไปทำงานไม่ต้องไปตรวจก็ได้ แต่

ที่องค์การอนามัยโลกให้ก็คือ สิบสี่ วัน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไปมีอาการเอาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะ
วันที่สิบสี่วันที่สิบห้าผมออกจากบ้านไปแล้ว
ผมอาจจะเพิ่งไปติดมาเมื่อวานก็ได้ อ๋อ